ไปดูเจ้าของปางช้างแม่สาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ได้มีการมอบม้าแคระสิบห้าตัวที่เขานำเข้าจากต่างประเทศ
แล้วก็นำเข้าจากสก๊อตแลนด์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท

แล้วก็เตรียมที่จะจัดโชว์เป็นครั้งแรก
ในช่วงวันแม่ปีนี้คุณไปเที่ยวสินะ
เหมาะกับดิฉันมากเลยม้าแคระเนี่ย
ถ้าม้าตัวใหญ่อาจจะขึ้นไม่ได้ม้านี่เหมาะเลยนะ
นะครับแหมเขาเรียกว่าชมตัวเองอีก
หัวเราะนี่หมายถึงอะไรคะ นะฮะ
นี่ครับเจ้าของปางช้างแม่สามอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คุณชูชาติกัลมาพิจิตรนำม้าแคระสายพันธุ์เช็ดแลนด์
นำเข้าจากประเทศสก๊อตแลนด์จำนวน สิบห้า ตัว และกำลังตั้งท้อง สี่ ตัว
พร้อมอุปกรณ์การขี่ม้าอาหารม้ามูลค่ากว่าสามล้านบาท
มอบให้กับผู้มนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับคือผอนิพนธ์วิชัยรัฐ
สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อนำไปไหนให้ไปดูแลภายในสวนสัตว
แล้วก็เปิดให้เด็กนักเรียนนักศึกษา
ที่เดินทางไปทัศนศึกษาเที่ยวชมความน่ารัก
ขี้เล่นของม้าแคระและยังได้สัมผัสม้าแคระ
แบบใกล้ชิดด้วยตัวเขาเล็กนิดเดียวเดี๋ยวคุณนะ

เหมือนม้าใหญ่แต่โดนไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนเหลือแค่นี้
อนะครับดูตัวแค่นี้เองตัวแค่เข่าเราเองอะคุณ น่ารักเชียว เออวิ่ง

หลังจากรับมอบม้าแคระวิ่งนี่วิ่งไปขึ้นรถแล้ว
แล้วก็วิ่งไปสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วนะครับ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการกักโรคเป็นระยะเวลา๑สัปดาห์
คุณคิดดูจากปางช้างแม่สาวิ่งไปสวนสัตว์เชียงใหม่ไกลนะ

ขึ้นรถไปเขาวิ่งไปขึ้นรถ

ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มีลายจุดด้วย
ตัวเมื่อกี้ลายจุดขาวดำน่ารักเลยนะครับ

แล้วก็ผ่านขั้นตอนการตรวจโรค
คุณพาผมผมขำของเขานะ
เขาน่ารักเกินนะฮะแล้วก็เตรียมจัดแสดงให้กับ
ประชาชนเนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้ สิบสอง สิงหาคม

คุณพ่อคุณแม่พาน้องหนูไปเที่ยว
หรือว่าหนูพาคุณแม่ไปเที่ยวนะครับ
จูงมือกันไปดูไม้แคระที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันหน่อยนะครับ

แล้วก็แหมคุณคิดดูพอเปิดแสดงทีนะคุณ

มีหลายสีมีด่างเล็กด่างใหญ่

ด้วยความตัวเล็กของเขาก็น่ารักอยู่แล้ว